ข่าวนี้ต้องขออนุโมทนาบุญสาธุนะคะ
กับพี่สิงโตนำโชคค่ะคุณผู้ชม
พี่สิงโตเนี่ยร่วมกับแฟนคลับค่ะ

เขาโพสต์เอาไว้ค่ะว่าไปทำบุญกับแฟนคลับ

เอาบุญถ่ายชีวิตควายแม่ลูกอ่อนมาฝากเพื่อนที่รักทุกคนครับผม
ให้เพื่อนได้บุญด้วยกันเยอะเลยนะครับ
สาธุสาธุสาธุครับผม
ซึ่งเหล่าแฟนคลับต่างก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกับนักร้องหนุ่มนะ
แต่ก็ต้องสะดุดตากับพระสงฆ์ในภาพเมื่อกี้คุณเห็นไหม
ก็คือหลวงพี่โน๊ตนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าหลวงพี่โน๊ตเนี่ยเขาขอละทางโลก
หันหน้าเข้าทางทำแบบสงบเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงราย
นี่ก็เป็นเวลากว่าห้าเดือนแล้วนะนานแล้วเนาะ
ซึ่งหลวงพี่โน๊ตเองก็ยังศึกษาทางธรรมอยู่นะคะ
โดยหนุ่มสิงโตเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพอัปเดตล่าสุดที่ทางสิงโตไปทำบุญทอดกฐินที่จังหวัดเชียงราย
พระโน้ตเนี่ยสุขภาพแข็งแรงดี
แต่ยังไม่ทราบว่าจะศึกตอนไหนก็พูดกันนิดหน่อยดีใจที่ได้เจอพระโน้ตแล้วก็ได้ไปทำบุญที่นี่ด้วยนะคะ
เขาหันหน้าเข้าสู่ทางธรรมนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เดี่ยวอะเดี่ยวสิบสามของเขาเนี่ยโดนเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนี่ก็ซื้อตั๋วไปแล้วก็เลื่อนเหมือน
แต่ก็รอนะคะยังรอคอยอยู่นะตอนนี้ก็ให้พระโน้ตศึกษาทางธรรมไปก่อน